ไปเรียนรู้เรื่องของสัตว์มีพิษกันหน่อย
เขาบอกว่าบางชนิดเนี่ยถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้เลยนะ

มีสัตว์ชนิดอะไรบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ
หากจะกล่าวถึงสัตว์ที่มีพิษ
หลายๆคนก็คงนึกถึงเหล่าอสรพิษร้ายอย่างงูหรือแมงมุม
แต่ตลอดข่าววันนี้ไม่ได้มีแค่สัตว์เหล่านี้เท่านั้นที่มีพิษ
ยังมีสัตว์อื่นจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลย
มาเริ่มที่สัตว์มีพิษตัวแรก
กับงูพริกท้องแดงงูสีแปลกที่มีพิษสุดร้ายกาจ
เห็นมันตัวเล็กแบบนี้แต่เป็นงูพิษที่มีพิษร้ายแรงมาก
งูตัวนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่สีสันทั่วทั้งลำตัว
โดยมันจะมีหัวและหางเป็นสีแดง
ส่วนลำตัวจะเป็นสีดำคลับแล้วมีแถบสีขาวพาดยาวตั้งแต่หัว
ไปจนถึงสุดปลายหางซึ่งงูพลิกท้องแดงนั้น
เป็นงูที่คนไทยไม่ค่อยจะรู้จักมากนัก
เนื่องจากมันเป็นงูที่หาตัวได้ค่อนข้างยากแถมใกล้จะสูญพันธุ์อีกด้วย
เอาเป็นว่าถ้าใครเจอก็อย่าเข้าใกล้หรือไปทำร้ายมันนะครับ
จากสัตว์มีพิษที่จัดอยู่ในหมวดสัตว์เลื้อยคลาน
เราไปต่อกันที่สัตว์มีพิษหมวดครึ่งบกครึ่งน้ำกันบ้าง
กับกบลูกศรพิษกบที่มีพิษร้ายที่สุดในโลก
ถ้าคุณผู้ชมเห็นกบที่มีสีสันสวยงามแบบนี้
ถ้าคุณไม่อยากตาย อย่าได้เผลอไปแตะต้องมันเป็นอันขาดเลยนะครับ
เพราะเจ้ากบตัวนี้มีชื่อว่ากบลูกศรพิษ
เป็นกบที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก
ซึ่งพิษของมันตัวเดียวสามารถฆ่าคนได้ถึงยี่สิบคนเลยทีเดียว
โดยกบลูกศรพิษมีลักษณะลำตัวที่เหลียวเล็ก
มีผิวสีดำสลับกับจุดสี
ซึ่งมันจะมีสีแตกต่างกันแล้วแต่สายพันธุ์
เพราะมันมีถิ่นกำเนิดอยู่ที่เขตป่าดิบชื้น
ของอเมริกากลางและอเมริกาใต้
เอาเป็นว่าถ้าเจอกบแปลกที่มีลักษณะแบบนี้

เพราะคุณอาจจะสิ้นชีวิตโดยไม่รู้ตัว
เรามาปิดท้ายกันที่สัตว์มีพิษตัวสุดท้าย

แมงมุมยักษ์พิษสุดร้ายแรง
เห็นแล้วหลายคนก็คงขนลุกกันไปตามๆกันเลยใช่ไหมล่ะครับ
เพราะเจ้าแมงมุมพวกนี้มันช่างตัวใหญ่
แถมมีขนยาวยุบยับเต็มตัวอีกต่างหาก
ซึ่งแมงมุมชนิดนี้มีชื่อว่าแมงมุมทารันทูล่า
หรือคนไทยจะรู้จักกันในชื่อของตัวบึ้งนั่นเอง
โดยพิษของเจ้าแมงมุมทารันทูรา
ร้ายแรงเป็นอันดับที่สองติดหนึ่งในห้าของโลก
ซึ่งพิษมันจะทำให้คนที่โดนกัดมีอาการปวด บวม และแสบแดงตรงที่โดนกัดได้
พิษของมันไม่แรงมากพอที่จะทำให้มนุษย์ถึงแก่ความตายได้
หากคุณไม่ได้แพ้พิษของมันอย่างรุนแรง
แล้วทั้งหมดนี้ก็คือเหล่าสัตว์มีพิษ
ที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เอาเป็นว่าหากเจอสัตว์พวกนี้โดยบังเอิญก็อย่าไปจับพวกมันเชียวนะครับ เห็นแล้วหวาดเสียวแต่ละอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าแมงมุมอุ้ยถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือตัวบึ้งแล้วอย่างเงี้ยใครจะกล้าไปขอโชคขอลาภล่ะครับผมก็ดึง